คุณผู้ชมฮะแต่ว่าพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
หนาวมาก่อนแล้วโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูนะครับ
ภูกระดึงวันนี้นะฮะโอ้โหเช้าบรรยากาศดีมาก

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศา เซลเซียส สิบ สาม

คุณใส่เสื้อกันหนาวซะ
หรือไม่ก็กอดคนข้างซะ

พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทะเลหมอกแสงแรก
รับอรุณณภูกระดึงกับลมหนาวนะฮะ

หนาวเย็นต่อเนื่องมาเป็นสัปดาห์แล้วนะ
ช่วงเช้าจะมีหมอกลงปกคลุมเป็นสีขาวไปทั่วบริเวณเลย
ยอดภูกระดึงยังกับสวรรค์นะคุณ

อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ สิบสาม องศาเซลเซียส
ถือว่าเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนะฮะ
ล่าสุดอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้เปิดการท่องเที่ยว
แล้วก็พักแรมบนอุทยานมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับ

มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเนี่ย

บนความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เมตรจำนวนมากนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา
ส่วนใครที่ชอบบรรยากาศแบบโรแมนติก
สามารถขึ้นมาชมแสงแรกของพระอาทิตยามเช้า
แล้วก็ทะเลหมอกในช่วงฟ้าสางที่ผานกแอ่นนะฮะ

ใช่แล้วทีมข่าวของเราก็ต้องอบอุ่นร่างกาย

รวมถึงคนที่จะไปเที่ยวตรงยอด ดอยยอดภูด้วยเนาะใช่ครับ

ยารักษาโรคก็เตรียมให้พร้อมด้วยนะจ๊ะ